เมื่อวานนี้มีเหตุระทึกกลางกรุงคุณผู้ชมมีชาวบ้านก็เดินไปเดินมาอยู่แถวๆบริเวณหน้ารามคำแหง นะฮะแล้วอยู่ๆนะมีตึกสูงสี่ชั้นกำลังรื้อถอนมันพังครืดลงมาครับ ผ่านพอดีใช่ไหม โอ้โ ห ครับ อืมเมื่อวานมิ้นขับผ่าน ใช่ แต่ว่าคือ เป็นจังหวะที่ ที่มันมันถล่มลงมาแล้วนะคะ ตอนแรกก็เอะใจเหมือนกันว่าทำไมรถติดจังเวลาประมาณสักแบบ สี่โมงครึ่งห้า โมงอะคือมันไม่ น่าจะยังไม่น่าจะติดขนาดนั้นมิ้นก็งงว่าเออทำไมรถติด โอ้ โหอืมใช่ ใช่ใช่ ถูกต้องคือพังลงมาเลยแล้ว
ก็มีคนที่เดินอยู่อะฮะโดนเศษของปูนของหินเนี่ยกระแทกศีรษะหัวแตกไปเลย นะครับ เหตุการณ์นี้มีคนที่เขาอยู่บริเวณนั้นถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ไปชมภาพช่วงนี้กันหน่อยครับ อืม เลือดอาบอะ ค่ะ

ออกมาช่วยกันคนที่อยู่ในร้านในคลินิกเสริมความงามก็ออกมาช่วยกัน
จังหวะนั้นมันมีเสียงดังเหมือนไฟช็อตระเบิดขึ้นมา

คือสังกษีที่มันปิดกั้นรอบอาคารมันพาดไปโดนสายไฟฟ้าแรงสูง

มันก็เลยทำให้ช็อตและดังสนั่นแบบปุ๊บขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีประกายไฟจากไฟฟ้าช็อตลุกพลึบขึ้นมาเป็นระยะด้วย
คนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่างวิ่งหนีตายโอละหมานคือตรงนั้นมันจะเป็นแบบแผงขายของนะ
มันจะมีร้านค้าเปิดอยู่มีคนไปตั้งแผงขายของอยู่ก็วิ่งกันไป

ก็มีกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือประถมพยาบาลแล้วก็มีพี่ที่เป็นคนขับวินไปช่วย

เหตุการณ์มันก็ชุลมุนอย่างที่มิ้นบอกรถมันติดมากตอนสักสี่ห้าโมงเย็น
ตึกที่ถล่มนั้นเป็นอาคารร้างสี่ชั้นอยู่ระหว่างการรื้อ
คุณผู้ชมอยู่ซอยรามคำแหงห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งแล้วก็ห้าสิบเอ็ดทับสองอยู่ตรงกลางพอดี
มีสังกษีปิดล้อมอยู่เพราะมรื้อถอนเพื่อจะไปสร้างเป็นปล่องระบายอากาศรถไฟใต้ดิน
ของสถานีรามคำแหงในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ขณะเกิดเหตุมีคนงานเก้าคนใช้รถแบ็คโฮลกำลังเจาะมรื้อถอนอยู่ด้านใน
คนข้างนอกไม่เห็นหรอกเพราะสังกษีมันล้อมอยู่
ปรากฏว่าตัวของระเบียงแผ่นปูนของชั้นสองเนี่ยมันหลุดแล้วไปกระแทกกันศาสตร์แล้วก็ถล่มลงมาในที่สุดนะครับ
ส่วนคนเจ็บสองรายคือทราบชื่อภายหลังก็คือนางสาวนภาพรศรีบุญเรืองอายุห้าสิบ
แล้วก็นางสาวโสพิตาทองเกิดอายุยี่สิบ
ทั้งคู่ถูกเศษอิดเศษปูนหล่นใส่ศีรษะแตกเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าแบบนี้ได้ยินเสียงรถแบ็คโฮขนาดใหญ่เนี่ยเจาะพื้น เจาะตึกหรือถอนก่อนที่สุดท้ายมันจะพังลงมา
ตอนนั้นคนงานกั้นฟุตบาทให้คนไปเดินบนถนนแล้วนะ
แต่ว่าคนเจ็บเขาเดินผ่านไปพอดีแล้วมันถูกเศษของเศษซากของปูนตกใส่หัวพอดีนะฮะเอาไปฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ แมคโครก่อนนะเอาแมคโครแมคโครกำลังเจาะแล้วพอมันลงตรงเนี้ยจากกระสีเนี่ยมันก็ลงบุ้มบุ้มบุ้ม แล้วทีนี้มันก็ไปตรงข้างหน้าพอไปข้างหน้าแล้วสายไฟอะมันลงพอสายไฟมันลงก็ขึ้นไฟใช่ปะ ขึ้นไฟเลยอะพอขึ้นไฟคนมันก็วิ่ง ไปบอกว่าอย่าออกไปอย่าออกไปมันก็ไม่เชื่อ อืมใช่อืมอ๋อเขาไม่
ไม่เชื่อเนอะแล้วเขาลื้อถอนมานานยัง
คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการก่อสร้างมันค่อนข้างลำบากเพราะว่าจุดนี้มันเป็นแหล่งชุมชน คือถ้าใครถ้าใครอยู่แถวนั้นจะรู้เลยว่าพลุกพล่านมากอะค่ะผู้คน
ตรงนั้นเนี่ยมีตลาดมีสนามกีฬา
มีมหาวิทยาลัยตลาดก็ตั้งหลายตลาดแล้วก็มีร้านค้า เยอะ
รถก็เต็มไปหมดเลยมันก็ลำบากในการก่อสร้างจากที่เราฟังที่เราดูเนี่ย
คือเขากั้นไม่ให้คนเดินฟุตบาทนะใช่แล้วให้ไปเดินบนถนนแล้วส่วนหนึ่ง
มันก็ไม่ปลอดภัยแล้วส่วนหนึ่งถูกนะฮะแล้วก็การรื้ออาคารนี้มันก็แหม
มันค่อนข้างเป็นแหล่งชุมชนหน่อยมันก็เสี่ยงนิดหนึ่งนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจจะสอบปากคำพยานทุกคนเลยแต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับใคร
ไม่ได้แจ้งข้อหากับคนงานในการลื้อถอนนะครับส่วนทางเขตบางกะปิทำยังไงล่ะ
เบื้องต้นก็สั่งให้หยุดการบรื้อถอนไว้ก่อนชั่วคราว วันนี้จะมีการให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่โยธาเข้าไปตรวจสอบซากอาคาร
แล้วก็โครงสร้างอาคารใกล้เคียงพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เพื่อไปสรุปให้กับตำรวจแล้วก็ดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
โอ้โหนี่คือการก่อสร้างรถไฟฟ้ามันก็ต้องแบบนะอันตรายเหมือนกัน
ก็ต้องออกมารับผิดชอบมาดูแลกันด้วยนะคะ